มาเริ่มติดตามวันนี้เป็นวันที่สองในการสืบพยานของคดีนี้
กับคดีครูจอมทรัพย์นะครับเพื่อต้องการจะบรื้อฟื้นคดีนี้
ขึ้นมาทำใหม่นะครับซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูที่สกลนคร
เริ่มมีการดำเนินการสืบพยานไปแล้ว
ทนายความมั่นใจว่าพยานเก้าปากเพียงพอในการต่อสู้คดี
โดยไม่ต้องเอานายสับวาปีขึ้นไปเบิกความนะครับ

ติดตามพร้อมกันกับคุณดารินหอวัฒนกุลนะครับ
ยังคงรายงานสดมาจากจังหวัดนครพนมครับ
การนัดสืบพยานวันที่สองนะคะเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์
แสนเมืองโคตรอดีตข้าราชการครูในจังหวัดสกลนคร
ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยเป็นการนำตัวพยานฝ่ายผู้ร้องนะคะ
ที่ยังไม่ได้เบิกความที่ยังเหลืออีกสามปากขึ้นนำสืบค่ะ
การสืบพยานนัดที่สองเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนคร
นางจอมทรัพย์ในฐานะผู้ร้องนะคะได้เดินทางมาถึงที่ศาลจังหวัดนครพนม
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยแต่งกายชุดสีขาวไม่มีสีหน้าเคร่งเครียด
เพียงสั้นว่านอนหลับสบายดีและขอบคุณผู้ที่มาให้กำลังใจ
ของทนายนะคะ คือเป็นไงคะคุณนอนหลับสบายดีไหม สบายดีค่ะ วันนี้สีหน้าดูยิ้มแย้ม ขอถามทางด้านทนายความอะครับพี่ครับอีกสามปาก
เหลือนี่เรามีความมั่นใจแค่ไหนครับในเช้าวันนี้ครับ ครับ
ขอ ให้ รอดูในห้องพิจารณา นะครับ พี่ มือหน่อยโอเคครับในในวันนี้เอ่อในสับวาปีจะมาไหมคะหรือว่ายังไงคะ เดี๋ยวรอดูในห้องพิจารณาครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขณะที่นายพงศักดิ์
รถยนต์ที่เคยเป็นของนางจอมทรัพย์นะคะไม่ใช่รถคันที่เคยเกิดอุบัติเหตุ

พยานฝ่ายของผู้ร้องจะนำพยานขึ้นเบิกความอีกสามปากค่ะ
คือนางทัศนีหานพยักษ์และนางสาวทองเรศวงศรีชา
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ
และระบุว่าคนที่ขับรถชนเป็นผู้ชาย
และนายทักษิณไขศรีดาเจ้าของรั้วลวดหนามที่ฝ่ายผู้ร้องอ้างว่า
เป็นรถของรถที่เคยเป็นของนางจอมทรัพย์นะคะ
ขับไปเกี่ยวชนจนเกิดร่องรอยก่อนที่จะมีการขายต่อ
ซึ่งจะขึ้นเบิกความในช่วงเช้านี้ก็จะครบเก้าปากที่แจ้งบัญชีพยานไว้ค่ะ
และครอบคลุมในประเด็นที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า
ทะเบียนบ่อใบไม้ขอควายห้าหกสกลนคร

ไม่ใช่รถคันที่เป็นคู่กรณี
ที่ไปเฉียวชนจักรยานของนายเหลือพ่อบำรุงจนเสียชีวิต

ส่วนในสับวาปีที่อ้างว่าเป็นคนขับรถชนตัวจริง
พยานใหม่ที่เป็นเงื่อนไขการขอรื้อฟื้นคดี
ทนายฝ่ายผู้ร้องระบุว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะนำขึ้นเบิกความ
เพราะยังไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ต้องการจะพิสูจน์

ทัศนีเป็นพยานปากแรกที่ขึ้นเบิกความค่ะ
โดยเบิกความว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากงานบุญประมาณ สิบเก้านาฬิกา
มีนางทองเรศนั่งซ้อนท้ายหลังขี่ออกมาจากบ้านงานประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
พบว่ามีรถของรถโตโยต้าขับแซงไป
ก่อนที่จะพุ่งชนรถจักรยานและทำให้มีผู้เสียชีวิต
ซึ่งหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
คนขับรถเป็นผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ลงจากรถมาดูคนขี่รถจักรยาน
แต่ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะกลับมาขึ้นรถแล้วขับออกไป
ซึ่งรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะคะจอดอยู่ห่างประมาณสิบเมตร
เห็นทะเบียนของรถยนต์คืออักษรบ่อใบไม้
ส่วนอักษรอีกตัวมองไม่ชัดและมีตัวเลขห้าหก
ส่วนจังหวัดที่ป้ายทะเบียนมองไม่เห็นว่าเป็นจังหวัดอะไร
ทัศนีให้การต่อสารว่าที่ตัวเองและเพื่อนไม่ได้ลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตอนนั้น
เพราะว่าตกใจจึงขับรถกลับบ้านกระทั่งเช้าเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
จากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะก็ลูกของผู้เสียชีวิตได้มาหาที่บ้านขอให้ไปเป็นพยานในคดีนี้
ซึ่งได้ให้การกับตำรวจในชั้นสอบสวนตามรายละเอียดที่ได้เบิกความในวันนี้ค่ะ
โดยในวันนั้นตำรวจไม่ได้สอบถามว่าผู้ที่ชนเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจึงไม่ได้เล่า
และหลังให้ปากคำแล้วได้ขอให้ตำรวจอ่านคำให้การให้ฟังเพราะว่าตัวเองสายตาไม่ดีก่อนที่จะเซ็นชื่อรับทราบ